ส่วนเรื่องฝนคุณผู้ชมคะยังต้องระมัดระวังโดยเฉพาะทางใต้
สุราธานีเนี่ยล่าสุดนะคะน้ำท่วมตลาดท่าชนะ
แล้วถ้าจำกันได้ตลาดท่าชนะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมฝนตกหนักคุณนัทพงศ์
แล้วตกต่อเนื่องติดติดกันสามวันนะคะ
ที่หลายอำเภอของนครศรีธรรมราช
มันก็สะสมแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะบนเทือกเขาหลวง
เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่นี้ก็คือมวลน้ำป่า
ที่มันไหลลงมาสู่พื้นที่ด้านล่างค่ะ

อุทยานแห่งชาติเขาหลวงตอนนี้ประกาศเตือนแล้วนะคะ
ใครที่อยู่พื้นที่ด้านล่างรับมือเลยค่ะ

มวลน้ำจากเทือกเขาหลวงไหลลงคลองเสาทง
รอยต่อระหว่างอำเภอร่อนพิบูรณ์และอำเภอพระพรม
เพราะฉะนั้นระดับน้ำในคลองสายต่าง
ก็เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรไปแล้วนะคะ
บ้านเรือนประชาชนนะก็โดนท่วมแล้ว
ตอนนี้อาจจะยังไม่รุนแรงมากนักแต่ยังต้องระวัง
นี่ค่ะนี่คือสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ทีนี้ยังต้องลุ้นอยู่คือถ้าฝนไม่หยุดตกเนี่ย

พื้นที่ที่ต้องระวังก็คืออำเภอเมืองอำเภอท่าสารา
อำเภอร่อนพิบูรณ์และอำเภอพระพรมนะคะ
ส่วนที่ตลาดท่าชนะในตัวเมืองสุราธานีค่ะ
ฝนตกหนักเหมือนกันก็ทำให้น้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจ

หลังจากเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมา
น้ำท่วมที่ตลาดท่าชนะมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยท่วมสูง สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซน
แล้วก็คาดว่ารอบนี้จะหนักกว่ารอบที่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ในจุดนี้นะคะ
แถวตลาดท่าชนะเตรียมเก็บข้าวเก็บของกันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเรื่องการเดินทางนะคะ

ก็มีไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย หลังคาเรือน
ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปเก็บภาพสถานการณ์

พบกับนายกริตเมษศรีอำพร
เป็นพนักงานการรถไฟนี่นี่นี่นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
เจ้าสุนัขตัวนี้ค่ะมันลอยมาติดกับกอกล้วยค่ะ

ช่วยขึ้นมาช่วยขึ้นมาได้ปลอดภัยค่ะ
แต่อ่อนแรงเต็มทีแล้วเนี่ย
หมาก็หนีนะหมาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยค่ะคุณปิตเมฆก็หันไปเห็นพอดีก็ช่วยมันเอาไว้ได้ค่ะ